สักการะหลวงพ่อโตวัดอินทรวิหารไปขอพรเสริมสิริมงคลกัน

ที่วัดอินทรวิหารแขวงบางขุนพรมเขตพระนครกรุงเทพมหานคร

งั้นเล่าธรรมดา เอาธรรมดา อย่าเพิ่งขอวันนี้วันนี้นอนน้อย จะคิดไม่ค่อยจะทัน โอเค
คุณผู้ชมฮะที่เห็นอยู่นี่คือบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ทางด้านหน้าโบสถ์นะ
คือด้านหน้าเนี่ยเขาบอกว่ามีหุ่นขี้พึ่งหลวงพ่อโตที่กำลังนั่งสมาธิด้วย
ตรงกลางเป็นบ่อน้ำมนทีเขาว่ากันว่าไม่เคยแห้งครับ

และจะอันเชิญแผ่นยันพระคาถาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดพระคาถา
ที่ขุดพบใต้บ่อเนี่ยมาประดิษฐานไว้ด้วย
นอกจากนี้ยังได้รวบรวมน้ำพระพุทธมนต์น้ำศักดิ์สิทธิ์
จากสถานที่ต่างเนี่ยเอามานะเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่ โอ้เยอะเลย สามร้อยแปดสิบเอ็ดแห่ง สามร้อยแปดสิบเอ็ด

ปัจจุบันตรงนี้เนี่ยกลายเป็นห้องใช้สำหรับนั่งสมาธิครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็สวดมนต์ที่เงียบสงบถือว่าเป็นจุดที่สร้างสมาธิได้เป็นอย่างดี

สามารถตักน้ำมนต์ที่ด้านหลังวิหารของบ่อน้ำมนต์
กลับไปบูชาที่บ้านได้อีกด้วย
มีโอกาสไปขอพรกันดูนะครับ
บ่อน้ำมนศักดิ์สิทธิ์สมเด็จโตที่วัดอินทรวิหาร
เสริมสุริมงคลกันจ้า

จะได้เอาไปใช้ให้เต็มเหนียวในช่วงที่ประกาศรางวัล
บางคนอยากใช้บางคนบอกว่าอยากเบิก
อยากเบิกความเป็นสิริมงคลอยากเบิกแต้มบุญมาใช้

เออแถมดอกก็มี เอาอย่าง